รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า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

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงแห่งความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ

มาจากแฟนเพจของรายการมูไนท์
เขาบอกว่าเขาสามารถออกจากร่างกายของเขา
แล้วไปไหนมาไหนไปเมืองลับแลอย่างนี้

เขาบอกว่าเขาเห็นวิญญาณได้นะฮะ
วิญญาณออกจากร่างได้นะครับเรียกว่า
ที่ออกเนี่ยเป็นร้อยกว่าครั้งนะคุณผู้ชมครับ
ถึงขนาดที่ว่าอย่างที่คุณดำบอกนะฮะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้

นั่นไง วันดีคืนดีบอกอ๋อ อยู่คนเดียวเอาผีมาเป็นเพื่อน
ทีมงานก็พยายามอ่านในเฟซบุ๊คเฮ้ย
เรื่องราวของเขาน่าสนใจสนใจมาก

แต่วันนี้ยังไงเราจะเอาแค่บางเรื่องของเขามาเล่า
ให้ท่านผู้ชมฟังว่าเขาไปเจออะไรมาบ้าง
วันนี้ขอต้อนรับคุณสุวัฒน์หงทองหรือคุณกบครับ
เชิญครับสวัสดีครับ คุณกบนะฮะคุณกบนะครับ เชิญครับคุณกบครับ คุณกบดูเป็นวัยรุ่นทันสมัยอยู่เลย

ผมเป็นวิศวกรสื่อสารครับผม

ก็คือเกษียณออกมาได้สามปีแล้วครับ

เหตุการณ์ในชีวิตของคุณที่คุณบอกว่าแปลกเหลือเกินเนี่ย

เรียนอยู่แถวเอ่ออำเภอ
อาจารย์เขาก็พาไป ไปไปนั่งสมาธิแล้วเราก็รู้สึกว่าไปนั่งสมาธิแล้วมันสบาย ครับ
ผมก็เลยติดติดตรงที่มันสบายนี่แหละครับ ครับแล้วก็พอหลังจากนั้นพอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย ผมก็กลางคืนเนี่ยผมก็จะมีกิจวัตรของผมเลยคือผมจะนั่งสมาธิก่อนแล้วก็นอนนะครับ ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งผมเรียนปวชครับผมย้ายไปเรียนที่จังหวัดชุมพรนะครับ
แล้วก็มันมีอยู่วันหนึ่งผมนั่งสมาธิแล้วก็นอนเป็นปกติเลยทุกวัน
แล้วปรากฏว่าวันนั้นตัววิญญาณมันออกจากร่างเลย
ทำไมถึงคิดว่าวิญญาณจากร่างอาการมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงก็คือมันเหมือนกับตอนที่เรา ตัวเราแข็งนะครับตัวเราแข็ง
ตัวเราแข็งเสร็จแล้วเราเลื่อนเรารู้เลยว่าเราเลื่อนนะแล้วก็มันสว่างแฟลปขึ้นมาเลย
เราเห็นตัวเราด้วยนะเราเห็นตัวตัวที่มันเป็นวิญญาณแล้วก็ตัวที่มันเป็นร่างกายที่นอนอยู่
คุณกำลังจะบอกว่าคุณเห็นเหมือนกระจกสะท้อน
ประมาณนั้นเลยครับผมมันมีสองร่างเลยเรายืนร่างหนึ่งยืนดูอีกร่างหนึ่งอะครับ

มายืนดูตัวเองเราคิดว่าเราตายเราก็ตกใจก็คือเราก็เหมือนกับคล้ายๆกับ ทุรนทุรายอะประมาณนั้นอะ แล้วสักพักหนึ่งมันกลับเข้าร่าง กลับเข้าร่างเองเลย อืมอืม
คือกลับเข้าร่างเองอาการของการกลับเข้าร่างเนี่ยมันจะ ตัวมันจะ ค่อยๆหายชา ตัวค่อยๆหายชาแล้วก็จะรู้สึกตัว กลัวครับแร กลัวไหม

ว่าเป็นทุนเดิมด้วยอะครับเพราะ ว่าทุนเดิมนี่หมายถึงว่าจะเป็นของเก่าที่เราเคยฝึกไว้ตั้งแต่ชาติก่อนหน้านี้พอเรามาวันนี้เรามาปฏิบัตินิดหน่อยมันก็เลยทำให้เกิด ทุนเดิม จากอะไรฮะ
สำริดแบบนี้ครับ อืม หลังจากที่เรียกได้ว่าวิญญาณเนาะ วิญญาณของคุณหลุดออกไปเนี่ย ทาง ครับ อืม

ภาพเก่าพวกนี้กลับมาบางทีฝันติดกันสถานที่เดียวกันนะ๓วัน

จากนั้นน่ะเสร็จสภาพมันก็คืนคืนหมายถึงว่าเราเริ่มหายหาเริ่มหายจากตัวชาใช่ไหมครับพอเราหายจากตัวชาปุ๊บเนี่ยเราก็บอกเพื่อนเลยว่าเอ้ยเพื่อน ไอ้ตู้เนี่ยที่เราไปตั้งไว้ตรงเสานั้นไปทับที่เขา ขอโทษนะฮะคือมีคุณเห็นแค่คนเดียว
เห็นแค่คนเดียว แต่เขาก็ไม่ได้มากวนใครแล้วเราต้องไปเลื่อนเขาทำไมอะ คือ ที่ที่เขาสิงสถิตอยู่เนี่ยมันคืออยู่ตรงต้นต้นเสา แล้วก็เราย้ายตู้เสื้อผ้าเนี่ยจาก จากที่ อื่นเนี่ยไปไปตั้งทับ ใช่ต้องย้ายคืน ย้าย คืน อ่า ไปบัง เขา อ๋อแล้วคุณก็เลยต้องย้ายคืนกลับไป อ๋ อ อย่างทุกครั้งเนี่ยนะฮะที่คุณเล่าเล่ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่า

พาะที่ตรงนั้นๆถูกไหมฮะอย่างเช่นในห้องนี้คุณจะถอดก็จะอยู่ในบริเวณห้อง หรือถอดตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ไกลกันมาก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่บอกคุณ ครับ ครับ
การพัฒนาของของของจิตอะเวลาที่เรา ปฏิบัติบ่อยๆทำซ้ำๆบ่อยๆมัน เหมือนกับระยะทางมันจะเพิ่มขึ้นนะ ก็ผมก็ไปแข่งทักษะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอืมอืม
ครับ ก็ไปพักที่โรงแรมตอนนั้นประมาณสัก สองสองทุ่มได้ช่วงหัวค่ำอยู่เลยครับ เพื่อนๆยังเล่นกันอยู่ในห้องอยู่เลยแต่ผมอะเหนื่อยผมก็เลยหลับไปก่อนไอ้ตรงที่หลับอะมันจับเลยคือจังหวะคือมันเข้าสมาธิมันเหมือนกับ เขาเรียกอารมณ์ฌานนั่นแหละ ครับ
สมาธิปุ๊บจับ จับปุ๊บมันแข็งแข็งปุ๊บเนี่ยด้วยจิตที่มันคิดถึงบ้านอะ มันมันมันจะรู้สึกถึงวูบเดียวถึงบ้านเลย ครับ สิ ถึงบ้านเลยเราก็เห็นสภาพสิ่งแวดล้อมอะในบ้านอะก็จะมีพ่อเนี่ยยืนอยู่ข้างในก็เดินอยู่ข้างในบ้านเลยแม่นั่งอยู่เสร็จ เราก็วอ่าแล้ว ไงต่อ นก็คือวนรอบบ้านเลย วนรอบแล้วก็ไป สัมผัสกับ

เขาไม่ได้อยู่แบบปัจจุบันนี้ก็เยอะแยะไปหมด

เราน่าจะถูกเรียกมาเตือน ครับ หลังจากนั้น เขาบอกชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลย หลังจากนั้นหยุดเลยแล้วก็ บวช ตั้งใจไปบวชเลย ครับ ตั้งใจไปบวช เบญจเพสพอดียี่สิบห้าครับ บวชเลย ไป บวชเลย ตอนนั้นอายุเบญจเพสพอดีด้วย ครับ นั่นคือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณได้มีโอกาสไปนรกมาแล้ว เมื่อนรกไป ใช่
มาแล้วสวรรค์ล่ะ เคย ไปกับเขาบ้างไหมวิญญาณคุณออกจากร่างบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนถึง ใช่
เมื่อวิญญาณเขาคิดว่าคุณเป็นผีด้วยกันเนี่ย
วิญญาณหรือผีเนี่ยเขามาขอเป็นเพื่อนด้วย
มาอยู่ด้วยกันเลย อยู่ด้วยกันเลย มาอยู่เป็นเพื่อนกันคุณหนุ่มคุณก็บอกเอาสิมาอยู่ด้วยกันเพราะฉันก็อยู่คนเดียว เท่ากับคุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับผีนะ ใช่ อยู่กับผีเลยพอสองปีเสร็จเนี่ย ผมก็
ย้ายที่ทำงานไงก็คือปล่อยให้คนเช่าเนี่ยประมาณสองเดือนได้ แต่คนเช่าเขาก็โทรมา ห้องพี่มีผีหรือเปล่าครับ บอกว่า น้องชาย
แล้วจะเห็นหลังคาบ้านมันก็มันก็พุ่งไป
แต่เราไม่ได้พุ่งเข้าบ้านหลังนั้นอะมันพุ่งข้างๆออกข้างๆเราก็ไปเจอคอกหมูเลยไปเจอคอกหมู เขาไปจุติเป็นหมูครับเกิดหมูเกิด เป็นหมู จริงๆ ทำไมอะ เฮ้ยอุ้ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ เมื่อนรกไปมาแล้วสวรรค์ล่ะ เคย ไปกับเขาบ้างไหม ใช่ พอพอไปบวชเสร็จเนี่ย เราสง
อยู่แล้วเรื่องสวรรค์เนี่ยว่าสวรรค์มันเป็นมันเป็นยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเราไปทำกรรมฐานเราไปทำสมาธิอยู่บ่อยๆเนี่ย เราออกแทบทุกวันเลย ออก จากร่างแทบทุกวันเลยแล้วเรา ที่ไป บวชอะครับเพราะว่ามันได้ทำสมาธิตลอดแล้ว ก็เราก็ลอยอยู่ข้างกุฏิมั่งอยู่อะไรประมาณนี้คือไหนๆเราก็ออกแล้วลองไปดูออกจากร่างกัน เหรอ ในระหว่างที่ไปบวชใช่ ไหมคะอืมซะหน่อยว่า
วรรค์เป็นยังไง เราก็กำหนดจิตไปดูเลยก็ก็คือเริ่มแรกวันแรกเลยนะสวรรค์นี่ไปสองครั้งนะครับก็คือแรกเลยผมรู้ว่าจุฬามณีเจดีย์สถานอยู่สวรรค์ เออผมก็เลยกำหนดจิตแค่ว่าเออขอไปจุฬามณีเจดีย์สถาน ไปได้จริงก็คือ เออ
ไปขึ้นมาเป็นชั้นเลยนะเราก็เห็นด้วยนะเห็นเห็นเห็นบ้านเห็นบ้านที่มันเป็นบ้านบนสวรรค์น่ะมันจะเป็นจั่วแหลมๆเลยสวยจั่ว แหลมๆเลย ไม่ผมว่ามันไม่เหมือนนะครับก็คือมันจะ มันจะมันจะแหลมคือจั่วมันนะครับจะขึ้นเป็นแหลมๆเลยครับผม สวยสเหมือนใน ทีวีไหม อ่าอ่าโอเคแล้วเห็น อะไรอีกอะ วยแล้วขึ้นไปขึ้นไปอีกเรื่อยๆมันไปขึ้นไปเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลย เสร็จแล้ว
มันถึงชั้นใดชั้นหนึ่งอะผมไม่รู้ว่าชั้นไหนนะครับแล้วก็ด้วย กำลังที่เราไม่มีแล้วอะมันก็ตกลงมาเลย บุญไม่ถึงครับบุญบุญไม่ถึง คือเหมือนบุญไม่ถึงเลย ครั้งแรกครับผม ครั้งที่สองเนี่ย ก็ผมก็ไปอ่านหนังสือก็ไปเจอคำอธิษฐานบอกว่ามคือบุญไม่ถึง อันนี้คือครั้งแรก ครั้งที่สองันต้องใช้บารมีของครูบาอาจารย์นะประมาณนี้ท่านก็อธิบายไว้ ผมก็เลย หลังจากนั้นน่ะ
ผมก็เลยลองใช้คำอธิษฐาน ขอครูบาอาจารย์นำพานำทางครับ ก็เป็นคืนวันวิสาขบูชาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วันพระพอดี ผมก็ขึ้นไป ก็มีอาการขึ้นไปปุ๊บก็ไปเป็นชั้นเหมือนเดิมเลยขึ้นไป เหมือนเดิมก็คือเห็น เห็น บ้าวันพระใหญ่ เห็นเหมือนเดิมไหม เห็นบ้านเป็น ทรง แหลมเป็นจั่วเป็นสีอ่าแล้วไงต่อฮะน ทรงแหลม สวยๆขึ้นไปแล้วก็ได้ยินเสียง

ก็จะมีเทวดาอยู่องค์หนึ่งท่าน ท่านก็นั่งอยู่ข้างๆผมนี่แหละแต่แต่แต่คอท่านเป็นรอยเชือดรอยขาด ครับรอยขาด มันเหมือนกับท่านรู้ว่าเราสงสัยเราเราเราสงสัยว่าท่านทำไมคอถึงขาดอะเหมือนกับ ท่านสร้าง อืม อืม อ่าอ่า
ภาพขึ้นมาให้เห็นเลยว่าเออ ว่า ตอนที่เกิดได้เกิดเป็นไก่แล้วก็เขามีการฆ่าฆ่าแล้วมาจุติเป็นเทวดา
เขาเรียกเป็นเศษกรรมแล้วก็พอสิ้นจากเศษกรรมแล้วก็ไปจุติเป็นเทวดา อืม นั่นคือสิ่งสิ่งที่คุณคิดว่าคุณได้มีโอกาสขึ้นไปเห็นสวรรค์เทวดาคุณยอมรับว่ามีจริง ยมพบาลยอมรับว่ามีจริง อันนี้คือสิ่งที่คุณเห็นมากับตัว คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะ ฮะเรื่องนี้เห็นสวรรค์ครับมีจริงครับ มีจริงเลยครับ เห็นมาเลย ครับผม ครับ อืม อืม คือ ที่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณบวชอยู่เป็นไปได้ไหมว่า มันคือการสะสมบุญถึงได้ขึ้นไปได้เห็นคราวนี้

แล้วเห็นบอกว่า มีการถอดจิตออกจากร่างไปไปสู่อดีตชาติของตัวเอง ได้ไหม ครับ ไอชาติตัวเองเนี่ยมันไปด้วย เขาเรียกว่า
ถ้าเป็นศัพท์ธรรมะเขาเรียกว่ามโนมยิทธิซึ่งมันจะไม่ใช่ญาณที่เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณอันนี้พูดไว้เฉยๆนะครับ มันมันไปด้วยมโนมยิทธิเพราะนั้นผมไปเนี่ยผมไปเป็นพระ แล้วก็ จิตเนี่ยมัน เออ
ไม่มีอยู่คนเดียวอยู่ค้นโดคนเดียว
เราเห็นภาพพวกนั้นปุ๊บเราจำได้เลยว่าเด็กๆเราเคยทำอะไรอยู่ เคยไปเล่นตรงไหนและจำ ได้ว่าพ่อแม่เราเป็นใครด้วยพอเราไปเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย อืม
พอกลับมาเนี่ยมันมีอาการแบบ ภาพเก่าๆพวกนี้กลับมาบางทีฝันติดกันสถานที่เดียวกันนะสามวัน ใช่ มันทนไม่ไหวจนขนาดต้องไปดูอะ ใช่ ใช่ ไปดูที่กระบี่กับพังงาครับ ไปดูว่าที่ที่ เราเคยอยู่ ชาติที่แล้ว คาใจไปดูที่ไหนมาบ้าง ได้เห็นบ้านตัวเองไหม ในอดีตหรือไม่เหลือละ ไม่ไม่ไม่
เหลือแล้วครับผมมันไม่เหลือแล้วครับเพราะว่าสภาพอะ
ในอดีตเนี่ยผมภาพในหัวคือภาพที่เห็นในอดีตก็คือ จังหวัดกระบี่มันจะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่มากเพราะมันเป็นป่าดงดิบเลย เป็นป่าดงดิบเลยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นหย่อมเลยอะเป็นหย่อมเขา
มาเป็นรูปร่างของคนปกติคือ
เขามาขอเป็นเพื่อนด้วย มาอยู่เป็นเพื่อนกันคุณหนุ่มมาอยู่ด้วยกันเลย อยู่ด้วยกันเลย เอ่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบกว่ากว่าสี่สามหรือประมาณ ประมาณว่า อยู อันนี้เมื่อไหร่ฮะเนี่ยนานยัง อ่ายังไงฮะ
คอนโดก็อยู่มาวันหนึ่งก็คือโดยสภาพเนี่ยปกติคือเราทำสมาธิก่อนนอนประจำเนี่ยเรา ก็จะจะรู้สึกได้ว่ามีคนมาหาเราที่ประตู ประตูเลยอะจะมีคนมาหาเราก็ รู้แล้ว แต่เขาก็เข้ามาเขาเข้ามาเขาก็บอกว่า อ่า
ผมชื่อชัยผมจะ เขาประสบอุบัติเหตุก็คืออุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ ใช่เขาบอกผมเลยเขาจะ มาขออยู่ด้วยเลยเขาพูดอย่างนี้เลย จะมาขออยู่ด้วย เสร็จผมก็ เราก็โอเคนะเพราะว่าเราก็ เราก็อยู่คนเดียว อ๋อเขาบอกเลยเขาชื่อชัยเลยเหรอฮะ อืมอ่าอ่าอ่า ฮะ คุณตอบเขากับว่าไงเอาดิมาอยู่ด้วยกันเงี้ยเหรอ คือคือเราไม่ได้ตอบแต่ว่า
ความรู้สึกของเราก็คือเราเราโอเค เราได้เราประมาณนี้ เขาไม่ไม่มีอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวคนเดียว อ่า รู้รู้ครับ เอาตอนนั้นไม่มีลูกไม่มีเมีย อืม ลักษณะที่คนที่ชื่อชัยคุณ ก็รู้อยู่แล้วว่านั่นคือผีล่ะ ลักษณะที่เขามาเป็นยังไงคะ มาเป็นรูปร่างของคนปกติคือ เขาใส่เสื้อลายลาย ใส่เสื้อ ลายลาย เหมือนปกติเหมือน คนเลย ไม่ได้น่ากลัวครับ ก็คือ ปกติไม่ได้น่ากลัว มาขอคุณก็บอกเอาสิมาอยู่ด้วยกันเพราะฉันก็อยู่คนเดียว ใช่

ยังไงต่อฮะพอเราได้ตกลงให้เขาอยู่ด้วย
ให้เขาอยู่ด้วยแล้วก็หลังจากนั้นเขาพาผมไปเที่ยว

คือเหมือนกับพาไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง

คือเหมือนกับเขาไปข้างหน้าผมตามไปข้างหลัง
แต่ว่าเราเนี่ยมันก็ลอยกันไปนะลอยกันไป

ฉงนถึงตำแหน่งของ

ณปัจจุบันว่ากับคอนโดเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหน

ผมรู้ว่าอ๋อตำแหน่งอยู่ทิศตะวันตกของคอนโด

เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วเขาก็มันก็

มิติซ้อนมิติซึ่งซึ่งมันเป็นมิติของ

เราเข้าไปเราก็เดินตามชัยไปเรื่อย
เสร็จแล้วก็มันจะมีบ้านแต่ละหลัง
บ้านเป็นยังไงบ้านเหมือนบ้านทาวน์เฮาส์บ้านเราไหม
ไม่เหมือนครับเป็นบ้านคนไทยสมัยก่อน
คือยกพื้นขึ้นมาประมาณสักเมตรหนึ่ง

เหมือนอายุทยาอย่างนี้เนอะ
แต่มันเป็นบ้านมุงจากธรรมดานะครับ

ยกพื้นขึ้นมาประมาณสักเมตรหนึ่งแล้วก็เป็นจาก

เราก็เดินก็คือเราก็ลอยไปเราก็ไปดูกัน

คนเนี่ยก็ตัวเขาจะ

แล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็

ไปที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเมืองเมืองลับแล

เป็นเมืองลับแลคราวนี้ผมจะสรุปนิดนึงตรงเมืองลับแล
ริงแล้วเขาคือเทวดานะครับ

เป็นเป็นเป็นภูมิเทวดา ชัยพาไปหาเทวดา

ชั้นเหนือขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นลูกเทวดา

แล้วก็จะเป็นเทวดาอีกขั้นหนึ่งคือเทวดาที่อยู่บนอากาศ

ก็คือเป็นเป็นเทวดาที่อยู่บนพื้นดิน

คุณเลยเชื่อว่าตอนนั้นคุณได้มีโอกาสไปเห็นเมืองรับแร่มาแล้ว

ก่อนที่จะมาหาข้อมูล
ก็ไปถามกับ ท่านผู้รู้

ยายก็อยู่ไปกับผมไปเรื่อยครับประมาณสองปีครับ
คุณจะเจอกับชัยก็ต่อเมื่อคุณหลุดออกมาจากร่าง เขาก็จะอยู่ข้างๆคุณ ใช่

คืออยู่ในโลกปกติเนี่ยผมก็จะต้องซื้อขนมมาให้เขานะ เหมือนกับตอนเย็น

จริงแล้วก็ ตอนเราดูทีวีเนี่ย

แล้วก็คอมพิวเตอร์มันก็บูตตัวเองขึ้นมา
ตัวเองขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยมันบูธได้ไง
ก็คือหลังจากนั้นมาผมก็พอสองปีเสร็จเนี่ย
ผมก็ย้ายที่ทำงานไงต้องไปอยู่นครปฐม
เพราะ ฉะนั้น คอนโด นั้นคุณซื้อหรือเช่าอืม ย้ายไปอยู่นครปฐม

ก็คือปล่อยให้คนเช่าเนี่ยประมาณสองเดือนได้
แต่คนเช่าเขาก็โทรมา บอกว่า

ทำไมอะ ใช่อะสิ

ผมก็เลยบอกว่า ลองจุดทูปบอกเขานะประมาณนี้เอง

โถคุณพูดอย่างนี้ผมก็ไม่เช่าต่อแล้วนะ

เขาบอกว่าเช้าบางทีตามข้อมูลคุณลองอ่านดูสิ แล้วก็ไป
ช่วงเช้าถ้าสมมุติจะต้องไปตื่นทำงานเช้า

จะต้องมีนาฬิกาปลุกชัยปลุกชัย
ผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้เรียกหน่อยนะ

ใช่เรียกชื่อผมนี่แหละเสียงดังมากเลย

เขาเชื่อไหม เออลองลองถามก็ดู

ก็เคยรู้นะคะเพราะเล่าให้ฟังบ่อย

เพราะว่าเห็นเขานั่งสมาธิอะไรเป็นประจำอยู่แล้ว

คุณเคยเรียกเขาแล้วเขาแบบเหมือนคนตายไหมหรือยังไง

ไม่ค่ะ เพราะว่าก่อนนอนเขาจะนั่งสมาธิใช่ไหมคะ

พอนอนเนี่ยเขาจะออกจากร่างไปตอนไหนเราไม่รู้
ทีนี้คำถามสำคัญผมอยากรู้มากเลย
ทำไมถึงเชื่อเขาว่าเขาถอดจิตได้
อะไรเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้คุณรู้สึกว่า
แฟนคุณเนี่ยถอดจิตได้จริง
ค่ะก็จริงๆแล้วเหมือนกับมันมันคือคิดไปมันเหมือนมโนใช่ไหมคะ
แต่ว่าคือคือหลังจากที่เขาไปดูมา

แล้วก็เหมือนกับไปศึกษาว่าสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ย
มันอยู่ขั้นไหนของเขาอยู่สมาธิขั้นไหน
หรือว่า เวลาสงสัยเขาก็จะไปหาผู้รู้อย่างเช่นไปหาพระอาจารย์
ไปหาคนที่มีความรู้มากกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เหมือนแลกเปลี่ยนกันอะไรประมาณอย่างนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยเขาก็มาทำเพิ่ม
คือเขาก็มา นั่ง ใช่ปฏิบัติเพิ่มอะค่ะว่าว่าในทุกๆวันเขาจะต้องมีสติ ทำ เพิ่มคือปฏิบัติเพิ่ม
แล้วเขาก็พยายามนั่งสมาธิบางทีก็นั่งนานมากอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้คุณพระดำเมื่อกี้เราคุยถึงที่ตอนที่เขาเนี่ย ย้ายไปอยู่ที่นครปฐมอยู่ กับชัย
นะครับไปอยู่นครปฐมไม่เท่าไหร่ ไปช่วยปลดปล่อยผีอีกต่างหาก
คุณไปปลดปล่อยอะไรผี นักโทษประหาร นักโทษประหารเลย
เขาดวงวิญญาณเขาถูกพันธนาการอยู่กับตรงนั้นเลยตรงที่ผมนอน
ก็คือที่ทำงานเนี่ยเขาจะมีที่นอนให้สำหรับพนักงานที่ทำงานกลางคืน
ก็คืนนั้นผมก็ทำงานทำงานเสร็จก็นอนช่วงก่อนเช้าประมาณตีสี่ก็ตีห้าอะไรประมาณนี้ครับ
จะนอนเป็นประจำแล้วก็วันนั้นมานี่เขามาเลย
ใครมา นักโทษเนี่ยนะ เขามายังไง เป็น นักโทษประหาร
เข้ามาเนี่ยไม่มีหัวด้วยมาแต่ตัว เป็นโครงสร้างขาวๆเหมือนกัน
โครงสร้างขาวแล้วก็เขาก็เดินรอบเตียงเลยนะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
เราก็กำหนดก็ถามว่าเออเป็นใครเขาบอกชื่อเหลิม
คราวนี้มันด้วยความรู้สึกเรารู้ได้ว่าด้วยความทุกข์ทรมานของเขาครับ
ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับคุณเหลิม ที่เขา
คิดว่า มันเหมือนเป็นการ บุญตัวใหญ่ก็คือบุญของการเจริญภาวนาเนี่ยตัวนี้ สามารถปลดปล่อยดวงวิญญาณได้ครับ ปลดปล่อย
คุณกบบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณทั้งหมด ไปเล่าให้พ่อให้แม่ฟัง
ครับ เขา ไม่เขาไม่ เชื่อ เขาก็ไม่เชื่อ แต่ สุดท้าย เขาเชื่อ เพราะอะไรฮะเขาถึงจะเชื่อ เขาเชื่อครับ เขาเอ่อ
มันมีเหตุการณ์ครับก็ พอดีน้องชายเสียชีวิตนะครับ
น้องชายเสียชีวิตก็ด้วยอุบัติเหตุก็เหมือนกับ ไปปั๊มลม เพื่อจะเอารถไปเข็นมะพร้าวนะครับ
บางสะพานมะพร้าวเยอะ ไปปั๊มเสร็จแล้วก็มันเกินขนาด มันทำให้กระทะล้อเนี่ยดีดออกมา
แล้วก็ ปะทะร่างของเขานะครับโดนครึ่งปากครึ่งจมูกแล้วก็ แล้วก็ลำตัว
แล้วก็ครึ่งปากครึ่งจมูกเนี่ยไปกระแทกกับ เขาเรียกว่าไขประสาทไขสมองข้างหลังนะครับ
ก้านสมองครับก้านสมองแล้วก็เสียชีวิต
ตอนที่เขาตั้งศพเนี่ยผมก็ได้กำหนดคือมันมันเข้าเองนะครับมัน
ผมก็เลยกำหนดไปหาน้องชายดู ก็ปรากฏว่าไปเห็นเขาไปเห็นจริง ๆ ก็คือ
มันเป็นป่า ป่าใหญ่มากต้นไม้ใหญ่มากเลยแล้วก็มีน้ำตกสูงมากเลย
เราไปเจอเขาอยู่ตรงตรงเนินดินเป็นมันเป็นเขาลาดๆนะครับ
ผมไปเจอเขาตรงเนินดินเขาก็ชี้บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้นะ
แต่ตรงนี้ ก่อนหน้านี้มีคนนู้นเขามาอยู่เขาย้ายไปอยู่ตรงนู้น
เขาพูดอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างนี้กับผมนะครับ เออแล้วก็เราก็ถามเขาว่าเออเขาเป็นไงบ้าง อืม
เขาบอกว่ามึนๆมันมึนมึนมึนเขาบอกแค่นั้นนะครับ สักพักหนึ่งมันเหมือนกับมี มันมีเวลาของมันอยู่ อืม
ผมเข้าใจว่างั้นเหมือนเข้าไปเยี่ยมมันต้องมีเวลาอะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปส่งนะ เออผมก็ เขาก็เดินมาส่งเขาก็เดินมาเรื่อย
ผมก็เดินข้างล่างแต่เขาเดินข้างบนนะเขาเดินข้างบน
ผมเดินเข้าอุโมงค์ของเขาเดินข้างบนออกไปเลย เราเข้าอุโมงค์ปุ๊บเราก็กลับเข้ามาที่ที่ ที่ร่างเราปกติ ที่ร่างเรา
ตอนที่เห็นหน้าน้องชายเป็นยังไงหน้าตอนนั้น

ไม่ได้เป็นเหมือนโดนที่ระเบิดกระทะล้อกระแทกไม่เหมือน
ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นเป็นปกติเลย

ครั้งที่สองบวชอยู่เป็นพระก็ ก็ช่วงนั้นที่บอกว่ามันออกบ่อยเราก็เลยแบบกำหนดไปดูน้องชาย

น้องชายเสียชีวิตไปสัก สักพักหนึ่งอะประมาณสักสองปีได้มั้งครับประมาณนั้นน่ะ อืม

ปีสองปีประมาณนั้นนะครับผมก็เลย กำหนดไปดูก็ไปเห็นได้ยินเสียงคือได้ยินเสียงกำลังเขาเขาอ่อนแรงมากเลยอะ
คือจุดที่ผมไปดูก็คือจุดที่เอาเถ้าอังคารของเขาไปลอย ตรงชายทะเลครับผมได้ยินเสียงเขาแล้วกันผมได้ยินเสียงเขาแต่ผมไม่เห็นเขาหรอกอืม
แล้วผมก็ได้ยินเสียงเขา อ่อยๆมากเลย เออเสียงเหมือนเหมือนอ่อนแรงนะครับ

ก็ด้วยวิบากรรมของเขาครับเข้าใจว่าอย่างนั้นเป็นวิบากกรรม

มาครั้งที่สามฮะหลังจากที่น้องชายเสียชีวิตไปสิบเอ็ดปี

ยังยังคราว นี้ พอผมเห็นสภาพอย่างนั้นนะผมก็เลยแบบ ทำบุญใส่บาตรแล้วก็พยายามอุทิศกรรมฐานให้เขาทุกวันทุกวันทุกวัน เลย ยังไงครับ อืมอืม
ก็พอหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยประมาณสักสิบกว่าปีสิบเอ็ดปีนะ ผมไปเจอเขาที่บ้าน

บ้านที่ปัจจุบันบ้านเขาเลยไปเสร็จผมก็นอนกลางวันนะครับ
นอนกลางวันแล้วก็ก็เกิดอาการเหมือนกันคือถอดออกมา

ตัวชานั้นถอดออกมาปุ๊บเราก็เห็นน้องชายเราเลย

เขาเดินอยู่ข้างล่างเลยเขาเดินขึ้นบันไดดุ๊กขึ้นไป
เดินขึ้นบันไดปุ๊บเราก็เดินตามเราก็ไปเจอเขาอยู่ในห้องนอนเลย
เขาก็นอนปกติในท่าของเขาเลย
ผมก็เลยแบบแซวจริงผมไม่เล่นหวยหรอกแต่ผมแกล้ง
ผมก็ถามว่า หวยออกอะไรเนี่ย

ผมก็บอก ผมบอกว่างวดนี้หวยออกอะไรเนี่ยผมก็แกล้งอะแกล้งเขา

ผมไม่เล่นหวยผมก็เลยไม่ซื้อ แต่ออกครับ ผีให้หวยกันได้ยังไงไม่เข้าใจ

ตายอะไรพอมั้ง
ยังอยู่นะฮะ อะยังไงครับ
ผมก็เข้านอนปกติพอเสร็จแล้วมันก็เกิดอาการ

ก็เราก็จะเห็นหมู่บ้าน

มันก็มันก็พุ่งไปแต่เราไม่ได้พุ่งเข้าบ้านหลังนั้นอะ

เขาไปจุติเป็นหมูครับเกิดหมู เฮ้ย
จริงๆเขาเกิดเป็นหมู

เพราะว่าพอพอผมพุ่งไปเนี่ย

คือจิตมันสื่อได้เลย มันสื่อได้เลยครับผม

ขารของเขามันเป็นหมูแล้วเราจะคุยกับเขาไม่ได้แล้ว

ครั้งที่สามที่เจอน้องชายคือสิบเอ็ดปี
หลังจากที่เขาตายไปยังเป็นคนอยู่ให้หวยอยู่
หลังจากนี้อีกสองปีคือตายไปสามปี

สื่ออะไร กันไหมเออสื่อกันไหมซึ่ง

ใช่มันมันคุยกันไม่ได้
มันคุยกันไม่ได้แล้วเพราะว่าภาพของของ

เป็นหมูแล้วคือเราสื่อสารกับเขาไม่ได้ เขาก็จำเราไม่ได้

หรือยังไม่ไปเกิดเนี่ยเขายังจำคุณได้อยู่

ไปชดใช้กรรม เป็นหมู ชดใช้กรรม
คุณก็เลยบอกคุณเชื่อเพราะว่าเมื่อชาติที่เขา
เกิดเป็นน้องชายคุณ เขาชอบล่าสัตว์ ครับ
เขาชอบล่าสัตว์ชอบล่าสัตว์มากเลย
คือวันหนึ่งเขาจะไม่ว่างเลยจากการล่าสัตว์เลย

หรือว่าจะไป ยิงนกตกปลาอะไร
แล้วหมูล่ะเขาเคยไปฆ่าหมูไหม

คือเกิดเป็นเดรฉานมันก็

ใช่เรื่องกฎแห่งกรรมเลย
ครับ คุณกำลังจะบอกว่าบางทีตายไปแล้วเนี่ย

แต่สิ่งที่ผมกำลังงงคืออะไรคุณพระดำ

บางคนคิดได้ไปเกิดเลยก็มี บางคนไปอยู่อีกสิบเอ็ดปีสิบสามปีกว่าจะไปเกิดก็มี

มันมีเวลาของเขาว่าจริงแล้วเขาจะต้องไปตายเมื่อไหร่
แต่บางทีไอ้กรรมที่เขาทำเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมตัดรอน ตาย

ก็จะทำให้เขาเนี่ยยังต้องล่อนเล่ไปก่อน
คือหมดบุญแต่ยังไม่หมดกรรม

กรวดน้ำเขาได้ไหม
เขาได้ตั้งแต่เรา อธิษฐานจิตแล้วครับ

ตั้งแต่จิตมันสำเร็จสำเร็จได้ด้วยจิตไปแล้ว

บุญกรรมใดที่ผมเออบุญใดที่ผมเคยทำมาเนี่ย
ผมขออุทิศให้คุณพ่อผมในประกอบกำเนิดพ่ออย่างนี้

กรวดน้ำมันเหมือนกับการ ให้พระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานอะไรประมาณนี้ครับ

คุณอยากจะมาบอกแค่ว่าบาปบุญคุณโทษ

อะไรที่คุณอยากจะสื่อสาร ครับก็นรกสวรรค์
บาปบุญคุณโทษมีจริง

คิดว่าจะไปเรียนให้มันถึงจุดสูงสุด

คิดว่าจะลองปฏิบัติ
ให้เหมือนกับอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติได้

นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่

บาปบุญคุณโทษเนี่ยมันมี จริงๆมีจริง
คนทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว

นั่นคือจุดประสงค์ที่เขาอยากจะมาออกรายการของเรา
คุณกบเรื่องของคุณสนุกมาก
แต่ก็แล้วแต่ว่าคุณจะเชื่อก็ได้

แต่สิ่งที่เขามาสัมภาษณ์วันนี้

ขอบคุณฮะ ขอบคุณคุณบ่าวด้วยนะ
คุณนะครับคุณตายครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
ทางอาจารย์ลักษณ์นะครับ หมู่ขั้น เทพตัวเราของเรานะฮะ มูขั้นเทพไง

ก็ถอดไปนี่เขาเรียกว่ากายทิพย์

เดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาพูดคุยเรื่องนี้ครับ
คนที่ถอดจิตออกไปโดยที่อาจจะ
ไม่ได้เคยเรียนขั้นสูง

หรือเขาอาจจะหลุดออกไปเลยอย่างนี้มีสิทธิ์

มันทะลุท้ายรถกระบะคันหน้าแบบผ่านวืด

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

เมื่อกี้ได้มีโอกาสเห็นไหมฮะเกี่ยวกับเป็นวิศวกรคนหนึ่ง
วิศวกรไฟฟ้าแต่เขาบอกว่าวิญญาณของเขาเนี่ยชอบหลุดออกจากร่าง

เทพกายทิพย์เนี่ยเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า

กายทิพย์คือกายในของเรา
ก็เหมือนกับวิญญาณตรงนี้นะคุณหนุ่ม
มนุษย์เราที่ ประกอบในความเป็นร่างกายในความเป็นมนุษย์เนี่ยประกอบด้วย
ขันธ์ห้า ซึ่งมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ

วิญญาณออกจากร่างคนเหล่านี้จะทำได้เมื่อปฏิบัติสมาธิจิต
จนถึงขั้นหนึ่งเช่นจตุยานหรือยานต่างเนี่ยนะ
สามารถถอดจิตออกมาพิจารณากายหรือไปในที่แห่งใดตามปรารถนาได้ตามกำลังในการ ปฏิบัติเขาบอกอย่างนั้นจริงๆ
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะมาออกในรายการของเรา
เขาต้องการจะบอกอย่างเดียวว่าบาปบุญคุณโทษมีจริง
ตัวเองเป็นวิศวกรไฟฟ้า แล้วก็เห็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆถึงขนาดว่าอยู่ดีๆมาซื้อคอนโด แล้วก็มีเพื่อนเป็นผี
แล้วแฟนรายการว่าถ้าบ้านไหนผีดุหรือมีวิญญาณอยู่
โชคดีนะถ้าเราเราเป็นคนที่แบบมีศีลมีธรรมแล้วก็เป็นคนมีสมาธินะ
เราอย่ากลัว เราก็อุทิศบุญให้เขาเราก็คุยกับเขา ในลำดับแรกของคนที่ทั่วๆไปอาจจะไม่ได้มีญาณสมาบัติหรือมีแบบกายทิพย์พิเศษอะไรเนี่ยก็ไม่เห็นเขาหรอกเราก็
บอกด้วยเรารู้ว่าเขามี

อย่างนี้แสดงว่าตัวเขาเนี่ยสื่อสารกับ
วิญญาณได้ แต่ทีนี้ประเด็นมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับว่า

แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาหลุดไปเองหรือว่าเขา

แต่เกิดขึ้นบ่อยแต่ไม่สามารถกำหนดได้ว่า
วันนี้ฉันจะนั่งเพื่อถอดไม่ได้

ไปเรียนหรือต้องไปศึกษาเพิ่มอะไรไหมครับ?
เขาต้องไปปฏิบัติสมาธิ

ในเรื่องของสมรรถะภาวนา
สมรรถะภาวนาก็คือการปฏิบัติสมาธิ

กำหนดกระสินลมกระสินไฟกระสินน้ำ
แต่ในกรณีของคนที่ถอดจิตออกไป

หรือก็อาจจะหลุดออกไปเลยอย่างเงี้ย อุ้ย มีสิทธิ์

เพราะมันไปหลง เวลาคืองี้คุณหนุ่ม

แล้วรู้ไหมอะไรเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้น

เพื่อนเขาที่เป็น
วิญญาณพาเขาไปเที่ยวเมือง
ลับแลคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ

กับโลกสวรรค์และโลกของ
โลกที่ลึกลับเวลาไม่เท่ากับเรา

เราจะกลับเข้าร่างไม่ได้หรือไม่ทัน เพราะฉะนั้นกายทิพย์อย่างเขาอาจารย์จะบอกฝึกต้องฝึกอย่างมุ่ง
ให้เป็นไปอย่างใจว่าเอาละ เดี๋ยวจะเข้า
ในนาทีนี้จะถอดจิตออกไป
ต้องฝึกเลย แต่อันนี้เขาบอกว่า มันเหมือนแบบเขาเชื่อนะไม่กี่แขกรับเชิญของเราเขาเชื่อเหมือนที่
อาจารย์ลักษณ์พูดเลยว่า มันเหมือนมีมาตั้งแต่เมื่อก่อน

คือก็อย่างที่ว่าเนี่ยเขาต้องไปปฏิบัตินะ

คนก็จะอยากไปรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้

กำหนดจิตแบบนี้ได้มีวันที่จะหมดไปได้ไหม?

ในการปฏิบัติในการปฏิบัติสมาธิ
มีสองทางเรียกว่าทางหนึ่งคือ
สมรรถะ ภาวนา

พวกนี้ดับปุ๊บจบเช่น
เหาะไปปุ๊บเห็นผู้หญิงอาบน้ำ
แก้ผ้าอกตุ้มเกิดกำหนัดปุ๊บ

แต่อีกทางหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงคือ
วิปัสนาวิปัสนาภาวนา

เป็นธรรมดาหนอเมื่อมันเกิดเป็นสมาธิ
แล้วมันวางจิตจากความยึดเหนียว

แต่มันไม่ได้ฤทธิ์อะไรแต่มันจะทำให้

ไม่ทุกเวทนามันจะเกิดขึ้นกับพระอริยสงฆ์
จะบอกแล้วผมเมื่อเร็วๆนี้ผมได้มีการทำรายการแล้วก็มีการพูดถึงพระรูปหนึ่งนะฮะที่อยู่ที่วัดในจังหวัดหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยมีคนไปเห็นว่าท่านเนี่ยไปบิณฑบาตอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเขาก็โทรมาบอกอ้าวทำไมหลวงปู่

ปรากฏว่าเขาก็เลยวิ่งยังอยู่ยังอยู่ที่กุฏิอยู่เลย

แล้วตัวเราแต่ละบุคคลเนี่ยก็มีฤทธิ์บางอย่าง

ผมเคย ในคอมีพระเยอะ

มันกลายไปเหยียบคันเร่งมันพุ่งปื๊ดไปข้างหน้า

เพื่อไปอีกเลนหนึ่งที่ออกออกซ้าย

สรุปนะฮะของในมุมของ

ผู้ชมครับและแน่นอนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้
มาจากแฟนเพจของรายการของเรานี่แหละ

แฟนเพจของรายการที่ได้มาร่วมรายการกับเรา
มาร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ